คุณผู้ชมคะพาไปสุรินถิ่นเมืองช้างค่ะ

เกิดเหตุชาวบ้านเขาแตกตื่นเลยนะ
เพราะว่าจู่มีผู้ชายมานอนขวางถนนอยู่

เกิดอะไรขึ้นนี่โดนรถชนหรือเปล่า

เห็นไหมเห็นกลวยตั้งอยู่ไหมแล้วนอนอยู่แบบนี้
หน้าธนาคาร มันมืดอยู่อะคุณทัศนัยคุณผู้ชม เป็นเราเราเห็นนะ
เราก็ตกใจ ก็คิดว่าน่าจะตายนั่นแหละหรือว่าประสบอุบัติเหตุหรืออะไร ตกใจสิ
แล้วยังไงสรุปคือยังไงฮะ คือ ต้องเล่าก่อน
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะหน้าธนาคารออมสินสาขารัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์
พอชาวบ้านเขาไปเจอผู้ชายคนนี้ก็คิดว่ารถชนไง
โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจสภรัตนบุรีเนี่ยรีบมา
แล้วชาวบ้านเขาก็มาเอากลวยตั้งอะไรเรียบร้อยเลย
กลัวว่ารถที่ผ่านไปผ่านมาจะมาทับ

ใช่แล้วข้าวของเห็นไหมเมื่อกี้มีเหรียญตกมีกระเป๋าอยู่แบบนี้
นี่ตำรวจมาถึงแล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ให้ด้วย
พอตำรวจมาถึงปั๊บค่ะลงมาตำรวจยิ้มเลย
เอ้าพี่ช้างตำรวจพูดแบบนี้
ก็เลยงงว่าแบบอ้าวคุณตำรวจรู้จักเหรอ นั่นสิ
ตำรวจก็มาจับมือพี่ช้างพี่ช้างเรียกเลยแบบนี้ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ช้างไม่ได้โดนรถชน
แต่พี่ช้างเมาค่ะคือเมาไหนนอนนั่น
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหดูตำรวจต้องแบบ ต้องหิ้วเลยค่ะ

ตำรวจบอกว่าที่ผ่านมานะโอ้ยพวกผมเนี่ย
ต้องช่วยเอาตัวไปส่งพี่ช้างที่บ้านตลอดเลย
รอบนี้ก็เหมือนกันยกยกขึ้นท้ายกระบะตำรวจ
แล้วก็ไปส่งบ้านทุลักทุเลเหลือเกิน
เพราะว่าพี่ช้างรูปร่างสูงใหญ่

ที่คุณตำรวจนำตัวพี่ช้างขึ้นรถสายตรวจขึ้นท้ายกระบะหน่อยค่ะ
อย่าขัดขืนมามามาขึ้นรถขึ้นรถ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันสูงตรงนี้เอารถไประวังแต่หัว

หนึ่งสองสาม หนัก ยก

โอ้ย มามา

ขัดขืนคือพี่ช้างแกก็คงไม่มีแรงขัดขืนแล้วอะ

ใช่คือตำรวจบอกเลยนะ
พี่ช้างเนี่ยเขาแกมีอาชีพรับจ้าง
กินเหล้าแล้วก็แบบเอาเงินที่ได้มาจากรับจ้างเลยนะ

เมาปั๊บเมาไหนนอนตรงนั้นเลยคุณผู้ชม
แล้วระหว่างที่เอาตัวพี่ช้างกลับบ้านเนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาก็แซวขำไงบอกว่าพี่ช้างนะพี่ช้าง
เอาอีกแล้วรอบนี้มาทำให้ตำรวจเหนื่อยอีกแล้ว
แม่ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจบริการดีหรือเปล่า

คือกังวลไงว่ากลัวว่าเกิดพี่ช้างไปนอน

สุรินถิ่นเมืองช้างก็มีคนแปลกอย่างพี่ช้างอยู่ด้วยนะ